มาดูกันต่อกับคุณกุ๊บกิ๊บเมื่อวานนะคะ

มันยังไม่เข้าที่มันต้องอีกหกเดือน
นี่ขนาดไม่เข้าที่นะสวยมากนะ ใช่ก็คือ

เพื่อนที่ฉันนี่รุ่นเรารุ่นน้องแหละ
แต่ว่าสมัยก่อนก็แอลเอิญกัน

แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าสามีดิฉันแข็งแรงมาก

ฉันคือ สามีคุณกุ๊บกิ๊บไม่ใช่ดิฉันนะคะ
ไปฟังกันเลยดีกว่ากุ๊บกิ๊บเมาส์มอยกันเรื่องจมูกด้วย
เรื่องผ่าตัดหน้าอกด้วย นางเพิ่งไปเป็นอันนะเป็นซีส น่า กลัวมาก จ้า เออเออ หลายสิ่งอะเอาไป

หนึ่งเรายุ่งกับลูกสองเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะทุ่มเทให้เขา
สามีทำงานหนักขนาดนี้ถ่ายละครหนักขนาดนี้เมียไม่ต้องหนักมากเมียต้องสบายๆเป็นคุณนายแล้ว
ปีหน้าก็ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะท้องมีลูกอีกคนนึงอีกก็ไปถามคุณหมอมาก่อนแล้ว
แต่ว่าเราก็อยากใช้วิธีธรรมชาติ
เราก็จะลองดูเพราะสามียังหนุ่มยังแน่น

ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคแล้วเป็นเนื้องอกที่ไม่เป็นอันตราย
จมูกเนี่ยต้องเมาส์มอยหลายคนชมว่าปั๊วมาก
มากค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่เปรียบเสมือนดังพ่อแม่นะคะ

ต้องขอบคุณที่สุดคือขอบคุณเป่านะลูกที่ฟาดจมูกแม่นะคะ
ไม่เอาแล้วอะคือโอเคมันไม่ได้เจ็บ
แต่ว่าเวลาที่มันแบบพักฟื้นพี่แจ๊คเข้าใจป่ะ
มันแบบมันทรมาน

เอาจริงกุ๊บกิ๊บบอกว่าจมูกนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่บอกว่าไม่เอาแล้วอะ

แต่สวยแล้วนะแล้วตอนนี้แบบทุกอย่างดูแบบจัดสรรทุกอย่างลงตัวหมดเพราะว่าน้อง
รีวิวเจ๊เป่าบางพลีนะคะ
ส่วนสามีเขาอยู่เมืองจีนเธอรู้ไหมเล่นหนังละครเรื่องหนึ่งได้กี่ล้าน

อย่างที่กุ๊กกิ๊บบอกแหละอยู่เป็นคุณนายได้แล้วนะ
ก็พร้อมเปิดอู่ดีใจด้วยนะคะ